อ๊ะมันมีถุงดำกองอยู่
แต่ถุงดำอันนี้ทำไมมันดิ้นได้อะ

ก็คาดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องผีสางอะไรหรอก

รกถูกทิ้งอีกแล้วนะคะตำรวจสพมนครปฐมได้รับแจ้งเหตุมาเลยว่าพบทารกเพศหญิงอายุแค่สิบสี่วันเท่านั้นเอง
ถูกนำใส่ถุงดำทิ้งเอาไว้ในป่ารกข้างทางในเขตตำบลมาบแคร์ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยรีบช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐมตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะคะ
นางสาวสโรชาเลิศธรรมเกียรติเป็นคนพบเด็กทารกเป็นคนแรกก็บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มากับน้องชาย
แล้วเหลือไปเห็นถุงดำอยู่ห่างจากถนนสักห้าเมตร ประเด็นที่ต้องหยุดรถดูเพราะว่าทำไมถุงดำมันขยับได้อะ
ก็คือพบตัวเด็ก เด็กมีแผลมีอะไรไหมคะเด็กร้อง
เด็กไม่ร้องเลยค่ะ จะดิ้นขลุกขลัก สภาพเขาจะมอมแมมอะค่ะ มีเหงื่อออก แล้วเหมือนกับแบบจะ หายใจก็รวยรินอะค่ะ ขาดอากาศหายใจ
คิดว่าคงเป็นคนที่อื่นแล้วค่ะหรืออาจจะเป็นวัยรุ่นไม่พร้อมเอาลูกมาทิ้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย
เห็นใครต้องสงสัยถือถุงดำถุงนี้มาทิ้งตรงนี้บ้างหรือเปล่า